น้องจะพาพี่ลองตายไปเที่ยวทะเล

หน้าแบบนี้พาไปทำบุญ
ไปกันเลยค่ะกับทรงผีบาวใจดีของเรา
พูดมาแบบนี้คุณพี่เขาไม่ใช่หนุ่มใต้หรอก

ไปเลยลงใต้เมืองคอนไปเลยค่ะ
ไปช่วยงานบุญสองพี่น้องกู้ภัยใจพระ

แล้วก็โบที่จังหวัดนครศรีธรรมราช

ฝาแฝดพระเอกทั้งในจอแล้วก็นอกจอ

แบบว่ามารอแห่ต้อนรับเนาะแล้วงานบุญนี้นะคะพระมหาอารยันขออภัยค่ะ
พระมหาอารยันนันอานันโทเจ้าอาวาสวัดเขาพระทองอำเภอชะอวด
นี่นะจังหวัดนครศรีธรรมราชพร้อมด้วยพระลูกวัดแล้วก็ลูกศิษย์ค่ะ
ร่วมโครงการเดินทุดงธรรมยาตราแสวงบุญจาริกธรรมจากเหนือสู่ใต้
อย่าให้อ่านชื่องานอีกรอบ อ่านไม่ได้แล้ว ยาว เออ เออ
นำไปหล่อเป็นพระพุทธเมตตาพระประธานในโบสถ์ที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง
ให้ร่วมการบริจาคเงินสร้างโบสถ์วัดเขาพระทอง

ไปพร้อมกับคณะร่วมเดินบอกบุญพ่อแม่พี่น้องด้วยตัวเองค่ะ
ก่อนจะออกเดินนะให้สัมภาษณ์กับนักข่าวด้วย

ไปฟังเสียงพี่กู้ภัยใจพระกันเลยค่ะ
นะครับ

ใส่รองเท้าแล้วแล้วก็เดิน

เราไปสร้างโบสถ์ที่อำเภอชะอวด
นี่คุณผู้ชมแล้วต้องบอกเลยว่าตลอดเส้นทางนะตั้งแต่วัดชัยชุมพลเนี่ยยาวไปจนถึงย่านเศรษฐกิจสำคัญของอำเภอทุ่งสง
ท็อปพี่ไทยออกเดินบอกบุญนี่นะได้รับเสียงตอบรับจากพี่น้องคนคอนผู้มีจิตศรัทธา
ร่วมกันทำบุญกันคึกคักเลยเนี่ยตามภาพเลยโอ้โหไปหมดนะร้านทองก็แวะเข้าไปด้วย
แล้วก็ไปปุ๊บนะชาวบ้านก็ขอถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันเยอะเลย
บันเทิงไทยรัฐขอร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่ท็อปพี่ไทยแล้วก็พี่น้องเมืองคอนทุกคนนะคะ
ขวัญใจคนทั้งประเทศจริงนะคะเหนือกลางออกตกแล้วก็ไปใต้ด้วยสุดยอดจริงคุณผู้ชม